คุณผู้ชมครับมีงานดีมาบอกต่อกันนะครับ
เป้าหมายการรองรับอุตสาหกรรม สี่

คอนเซ็ปต์ที่สำคัญแปลกใหม่ใหญ่ครบ
และอีกหนึ่งจุดมุ่งมั่นก็คือ
ชูความครบเครื่องเรื่องโลหะการ
ซึ่งจัดขึ้นใกล้ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ

ดังนั้นวันนี้เราพูดคุยกับคุณอิสระบุรินทรามานะครับ

โอ้โห งานนี้ชื่อนะแปลกใหม่ใหญ่ครบคอนเซปต์นี้แน่นจริงๆ
แข็งแกร่งสมเป็นโลหะการจริง

ศักยภาพการผลิตของกลุ่มโลหะการบ้านเราเป็นยังไงบ้างฮะ

ครับเอ่อกลุ่มโลหะการอุตสาหกรรมโลหะการในบ้านเราเนี่ย
ถือว่ามีศักยภาพสูงมากนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่ของการผลิตของเราเนี่ย

ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคมาโดยตลอดครับ

ความต้องการของตลาดมีความเปลี่ยนแปลงไป นะครับ ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ก็จึงเป็นความจำเป็นสำหรับผู้ประกอบการที่
จะต้องมีการอัปเดตแล้วก็ปรับตัว

ที่จะเอื้อให้ท่านผู้ประกอบการได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ครับ
ได้มีโอกาสมองเห็นแนวโน้มทางด้านเทคโนโลยี
การผลิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคตระยะใกล้
ก็จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่เกินสามปีห้าปีข้างหน้านี้แน่นอน
ดังนั้นผู้ประกอบการที่จะไปเห็นก็ต้องอัปเดตข้อมูลเหล่านี้แหละ
ใช่ไหมฮะต้องปรับตัวตามเขาด้วย
ครับผมก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ท่านจะได้มาเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ
ท่านจะได้มาเห็นแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับ
ได้ได้พบเห็นเทคนิคใหม่ๆในการเอามาพัฒนาต่อยอด
หรือเพิ่มศักยภาพในการผลิต
ทั้งในแง่ของ คุณภาพการผลิต
แล้วก็ปริมาณความสามารถในการผลิตด้วยนะครับ

ท่านจะได้มาพบกับ เป็นคู่ค้า
มีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยพบปะ ท่านอื่นๆที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมเดียวกัน

โอ้โหงานนี้ฟังแล้วก็คอนเซ็ปต์ยิ่งใหญ่จริงนะครับ

ด้วยสาเหตุที่ว่าปีนี้เป็นการจัดงานครบรอบครั้งที่ สามสิบ
ก็คือปีที่ สามสิบ ของการจัดงานนะครับอ่าครับ

การจัดงานปีนี้เราขยายพื้นที่ขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเราใช้พื้นที่ สี่หมื่นหกพัน ตารางเมตร ปีนี้เราใช้พื้นที่ หกหมื่นสี่พัน ตารางเมตร โอ้โห ครับ ของที่ไหนฮะ

มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร นะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม โลหะการ ครบวงจรมานำเสนอท่าน ครับครับ
คือแปลกอะไรคือใหม่อะไรคือใหญ่อะไรคือครบบ้างฮะ
มีความแปลกเอาเอาความแปลกก่อนก็แล้วกัน นะครับก็จะมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันมันเป็นมันเป็นเรื่องแปลกสำหรับอุตสาหกรรม นะครับอ่าฮะ ครับ
บอกว่ากิจกรรมพิเศษในปีนี้ก็มีความพิเศษกว่าปีอื่นอีก

ครับเรามีกิจกรรมพิเศษมากมายนะครับ
เพราะว่าถ้าพูดทั้งหมดคงใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกครับที่เรารวบรวม หุ่นยนต์แขนกลที่ใช้ประกอบการผลิตในงานอุตสาหกรรมเนี่ย นะครับครับ ครับ
มารวมตัวอยู่บนเวทีเดียวกัน นะครับแล้วก็แสดงความเคลื่อนไหว ประกอบดนตรี อือฮึ ครับ
เป็นการโชว์ศักยภาพด้วยว่ามีความยืดหยุ่นมีศักยภาพในการเคลื่อนไหวในพื้นที่จำกัดอะไรยังไงได้บ้างนะครับ

ดูไปก็เพลินไปด้วยดีฮะคือเห็นหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งด้วยเทคโนโลยี

ใช่ครับแล้วก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเลยครับว่า
แล้วก็จะทำให้ทราบว่าหุ่นยนต์เหล่านี้ทำได้ในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับ
ผมอยากจะเรียนเชิญให้ให้ไปชมกันมาก

ผมแล้วก็กิจกรรมพิเศษ อันดับที่สำคัญที่สุดเลยของเราเลยนะครับ ครับ ครับ
เราเรียกว่าเป็นต้นโพแห่งความจงรักภักดี นะครับอ๋อ ครับ
ร่วมกับท่านผู้ผู้ที่แสดงสินค้านะครับ
ที่ได้นำเครื่องตัดเครื่องตัดเหล็กนะครับ
เครื่องตัดแผ่นโลหะ ที่มาออกในงานของเราทุก อืมครับ

ได้ร่วมกันช่วยกันตัดแผ่นโลหะเป็นรูปใบโพ นะครับครับ
แจกจ่ายใบโพลนี้ให้กับผู้ที่เข้าชมงาน
ได้เขียนคำไว้อะไรบนใบโพ
นำไปแขวนที่ต้นโพที่เราจะสร้างไว้ขนาดใหญ่ที่หน้างานของเรา
หลังจากจบงานเราจะรวบรวมแผ่นใบโพโลหะเนี่ยนะครับ
มา ร้อยเรียงกันเป็นพวงมาลา โลหะ ครับ
นำขึ้นน้อมเกล้าถวายพระบรมศพ
งานโลหะการแต่ว่ามีความละเอียดอ่อนไปในตัวด้วย ใช่ครับ
ดังนั้นถามแล้วล่ะฮะใครที่อยากจะไปร่วมงานจะต้องเตรียมตัวยังไง
สิ่งที่ต้องไปไปวันไหนที่ไหนย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ
งานเราจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
เนื่องจากว่าพื้นที่ของงานขยายใหญ่มาก
มีเนื้อหาสาระให้ท่านได้เยี่ยมชมมาก
แนะนำให้ท่านวางแผนการชมงานเป็นเวลาสองวันครับ

ให้ใช้ การเดินทางโดยสาธารณะ
ลงจากสถานีบางนาเดินมาสองร้อยเมตร

แต่ถ้าท่านจำเป็นต้องนำรถยนต์มาจริง
ก็เรามีพื้นที่จอดรถสำรองให้ท่าน
บริเวณตรงกันข้ามกับไบเทคบางนา
แล้วก็ตรงกันข้ามกับห้างเซ็นทรัลบางนา
เรามีรถ shuttle รับส่งให้ทุกๆ สิบสอง นาทีครับ นะฮะ
ช่วยย้ำกันอีกครั้งครับเพราะว่าโอ้โหงานนี้นะ
มีทั้งเครื่องจักรกลวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีโลหะการ
แบรนด์ชั้นนำจาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบรนด์ชั้นนำจากญี่ปุ่น
แล้วก็โอ้โหมาจากหลายที่

ย้ำวันนะฮะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนานะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยงานดีที่มาบอกต่อให้ประชาชนได้ทราบกัน

ขอบคุณคุณอิสระบุรินทรามาศ
กรรมการผู้จัดการบริษัทรีดเทรดเด็กในนามของผู้จัดงานด้วย
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบพระคุณครับ